ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวสุดช็อกกันบ้างของทีมเพื่อนตำรวจโอ้โห
สุดท้ายทำไปทำมาไม่ผ่านคลับลายเซ็นซิ่งแล้วก็อดเล่นในศึกฟุตบอลไทย
ถ้าเป็นนักเตะตำรวจเห็นเขาบอกว่าวานใครไปอยู่ในงานนี้ร้องไห้เลยนะ
นักเตะร้องไห้เลยเพราะว่าต่อสู้กันมาอย่างยาวนานแล้วก็อยู่กับทีมแล้วที่ไม่ได้ย้ายไปไหน
แต่สุดท้ายประกาศออกมาแบบนี้ครับเหตุผลคือ
เหตุผลก็คือเพราะว่าไม่สามารถหาหลักทรัพย์มาค้ำประกันจำนวน ห้าสิบ ล้านบาทได้นะครับ
เรื่องของหลักทรัพย์ค้ำประกันนี้ก็น่าสนใจนะคุณวรปัตรนะ
เพราะว่าเงินห้าสิบล้านบาทในการเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันเนี่ย
มีเพียงแค่ทีมเพื่อนตำรวจที่โดนเพียงแค่ทีมเดียว
เขาเรียก ว่าอย่าง แบงก์ การันตีเนี่ย ทุกทีมจะต้อง จะต้องมีคนละยี่สิบล้านตามกฎจาก ในสิบแปดทีมของพรีเมียร์ ลีก ไทยพรีเมียร์ลีกอ่า ใช่
แต่ว่าของตำรวจเนี่ยเขาขอเป็นกรณีพิเศษทีมเดียวต้องมีห้าสิบล้าน
เพราะว่าเงินตรงนี้ถ้าเกิดว่าตำรวจนั้นเกิดกลางฤดูการที่เตะไทยลีกไปเนี่ย
เกิดได้มีเงินจ่ายเตะแล้วเตะไม่ได้
ทีมคุณไม่ครบตามโปรแกรมถ่ายเท้าสดนี่

ไปสอบถามมาก็ยังคงจ่ายไม่ครบนะ
แต่จริงมีการพูดคุยกับทางสปอนเซอร์เหมือนกันว่า

ถึงจะสามารถหาเงินตรงนั้นมาโปะให้กับเงินเดือน

เพราะว่ายังจ่ายเงินเดือนของนักเตะไม่ครบไง

ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนใหม่ที่เข้ามาหลังจากนี้

เพราะว่าเขาก็ต้องทำเอกสารน้อยเกินไป
แต่สโมสรเขามีปัญหาอยู่พอดีครับ อ่า
จากนี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นในศึกไทยพรีเมียร์ลีก

เพื่อที่จะกลับมาเล่นในศึกดิวิชั่นหนึ่งในปี สองพัน
คือให้คงสิทธิ์ไว้อยู่ในดิวิชั่นหนึ่งนะครับ

สระบุรีเนี่ยเขาขอถอนทีมไปเองก็ต้องไปเริ่มต้นจากดิวิชั่นสองใหม่
แต่ตำรวจเนี่ยคือเขาไม่ได้ขอถอนทีมก็เหมือนกับว่าปรับลงไปลดชั้นแค่ขั้นเดียวพอ
อะทั้งนี้ทั้งนั้นครับเมื่อทีมเพื่อนตำรวจนะครับ
ได้เลื่อนชั้นมาเล่นในลีกสูงสุดก็ต้องพักทีมไปหนึ่งปี
นั่นทำให้สิทธิ์ในการเล่นลีกสูงสุดดังกล่าวนั้นตกเป็นของทีมอันดับสี่ในดิวิชั่นหนึ่งฤดูการที่ผ่านมา
เนื่องจากว่าต้องรอผลการแข่งขันระหว่างสุโขทัยกับนครปฐมที่จะแข่งขันในวันพรุ่งนี้ต่อ
จะเจอกับนครปฐมยูไนเต็ดครับซึ่งคู่นี้เนี่ยก็มีข่าวออกมายืนยันเหมือนกันนะครับ
แข่งขันแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าหากเป็นแบบนี้
ในวันที่สิบกุมภาพันธ์สุโขทัยก็จะชนะบายไป
แล้วก็จะได้ขึ้นเลื่อน ใช่ จะได้สามคะแนน
นี่ก็คือจุดที่จะต้องกลับมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งว่า
ทำยังไงอีกอะนี่นะครับก็ต้องดูปัญหาดีต่อไป

ครับ นี่ก็คือทีมที่ลีก
วันนะครับที่จะมาแทนที่ของทีมเพื่อนตำรวจที่ถูกพักทีมไป
เชียงใหม่นะครับที่ได้สิทธิ์มาแทนสระบุรีแล้วก็สิทธิ์จะตกไปอยู่กับอันดับต่อไป
แต่ว่าอันดับต่อไปก็คือพิจิตรซึ่งขอพักทีมไปไงไม่ลงเล่น
ก็ทำให้ตกไปจนถึงอายุทยากับภูเก็ต

ก็มีคะแนนเท่ากันที่สี่สิบสามคะแนนเท่ากัน
ทำให้สิทธิ์นั้นจะตกเป็นของทีมอายุทยา
แทนภูเก็ตที่ตกชั้นตามเดิมครับ

ของทีมที่จะต้องอยู่รอดต่อไปในหลีกวันครับ
แทนที่ของปัญหาทีมที่ไม่สามารถจะขึ้นมาเล่นในไทยลีกได้
มีเรื่องของตำรวจต่อสู้กันต่อนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่เล่นแบบนี้เนี่ย
เขาก็ต้องต่อสู้ในฐานะที่สามารถที่จะเรียกร้องสิทธิ์ได้

สู้ต่อเพราะว่าไม่อยากให้นักเตะแล้วก็ทีมงานสตาร์ฟตกงาน
แต่ไม่แน่ใจว่าอาจจะฟ้องศาลเพื่อเรียกร้องความยุติธรรม
หรือไม่วันนี้จะมีการประชุมกับทีมกันนะครับ
เพื่อหารือทางออกที่สนามบุญจินดา
สามารถติดตามรายละเอียดได้ในช่วงไทยรัฐนิวส์โชว์ครับ
เรื่องนี้ในโลกโซเชียลไปติดตามกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
เตะเพื่อนตำรวจทั้งในอดีตและปัจจุบันนะครับ

ตอนนี้ไปอยู่กับทีมชนบุรีไปแล้วย้ายไปนะครับ
ซึ่งนอกจากนี้ก็มีจักรพันธ์พรสัย

ก็เป็นเหล่าบรรดานักเตะทั้งอดีตและปัจจุบัน
ที่อยู่กับทีมเพื่อนตำรวจมาครับ